หนึ่งในประเด็นสำคัญที่กลุ่มราษฎรหกสามและกลุ่มแนวร่วม
เขาออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมกันในสองวันนี้นะคะ

ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
คืออยากจะให้ที่ประชุมร่วมรัฐสภา
รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ฉบับไอลอร์ที่ประชาชนร่วมลงชื่อกันนะคะ

หลังจากที่ประชุมใช้เวลาลงมติ

สมาชิกรัฐสภาทั้งเจ็ดร้อยสามสิบสองคนที่เหลืออยู่
ตกลงแล้วจะรับหรือไม่รับ
ร่างรัฐธรรมนูลทั้งเจ็ดฉบับนะคะ
ชั่วโมงกว่านะคะผลออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
เสียงเกินครึ่งค่ะให้ความเห็นชอบ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลแค่สองฉบับนะคะ
ก็คือฉบับแรกและฉบับที่สอง
ซึ่งเป็นร่างแก้ไขของพักร่วมฝ่ายค้าน
ที่เสนอให้แก้ไขมาตรา
เพื่อเป็นการเปิดทางให้มีสมาชิกสภา
ร่างรัฐธรรมนูลสองร้อยคนที่มาจากการเลือกตั้ง
แล้วก็ทำการร่างรัฐธรรมนูลภายในยี่สิบวัน
และฉบับที่สองคือร่างแก้ไขของพรรคร่วมรัฐบาล
ที่เสนอให้แก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก ให้มีการตั้งสสรสองร้อยคนเหมือนกัน
แต่ว่าแตกต่างตรงนี้ค่ะแตกต่างตรงที่ว่าร่างนี้เนี่ย
คนมาจากการเลือกตั้งแต่อีกห้าสิบคนมาจากกลุ่มต่าง
ส่วนร่างแก้ไขอื่นนะคะได้คะแนนเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่ง
ของสมาชิกที่มีอยู่ของทั้งสองสภา
ซึ่งในขั้นรับหลักการจะต้องได้รับเสียงเกินสามร้อยหกสิบหกคน
จากเจ็ดร้อยสามสิบสองเสียงในจำนวนนี้ต้องเป็นคะแนนเสียงเห็นชอบ
จากสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของวุฒิสภาที่มีอยู่หรือแปดสิบสี่คนค่ะ
ซึ่งคะแนนเสียงที่ออกมาในแต่ละร่างเนี่ยนะคะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่อยไล่ดูไปเลยนะคะร่างที่หนึ่งรับหลักการห้าร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
ต่อยี่สิบเอ็ดเสียงงดออกเสียงหนึ่งร้อยยี่สิบสามเสียงค่ะ ร่างที่สองค่ะ ครับ
รับหลักการ หกร้อยสี่สิบเจ็ด เสียงต่อ สิบเจ็ด เสียง งดออกเสียง
เสียงค่ะอันนี้เป็นเพียงสองร่างที่รับนะคะ
สำหรับการประชุมในวันนี้ที่มีการลงมติกันนะคะ ก็เป็นร่างของฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
ต้องอย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะแต่ทีนี้มาดูการลงคะแนนให้กับร่างอื่นนะคะ
ร่างที่สามค่ะรับหลักการสองร้อยสิบสามเสียงต่อสามสิบห้าเสียงงดออกเสียงสี่ร้อยเจ็ดสิบสองเสียง
ร่างที่สี่รับหลักการ สองร้อยหกสิบแปด เสียงต่อ ยี่สิบ เสียง งดออกเสียงไป สี่ร้อยสามสิบสอง เสียงนะคะ
ร่างที่ห้ารับหลักการสองร้อยเก้าเสียงต่อห้าสิบเอ็ดเสียงงดออกเสียงสี่ร้อยหกสิบเสียง
ร่างที่หกรับหลักการสองร้อยหกสิบแปดต่อสิบเก้าเสียงงดออกเสียงไปสี่ร้อยสามสิบสองเสียง
ส่วนร่างที่เจ็ดก็คือร่างฉบับประชาชนหรือว่าร่างไอลอเนี่ยนะคะ
รับหลักการ สองร้อยสิบสอง เสียง ไม่รับหลักการ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เสียง งดออกเสียง สามร้อยหกสิบเก้า เสียงค่ะ
ซึ่งผลการลงมตินี้นะคะส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามมติวิปของแต่ละฝ่าย
วิปรัฐบาลให้โหวตรับหลักการในร่างที่หนึ่งและสองให้งดออกเสียงในร่างที่สองถึงสี่
แต่มีสอสอฝ่ายรัฐบาลบางส่วนโหวตสวนมติของวิปรัฐบาลด้วยนะคะ
เช่นนายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพรรคพลังประชารัฐ
มติไม่รับหลักการทั้งเจ็ดร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลเลยนะคะ
ไม่รับเลยนะ ไม่รับเลยสักร่างหนึ่งค่ะ
นายชุมพลจุนสัยสสชุมพรพักประชาธิปัตย์อดีตแก่นำกปปส.
นายชันวิทย์วิภูสิริสสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐ
คนนี้ก็ไม่รับทั้งเจ็ดร่างเลยนะคะ
นายพุทธิพงศ์ปุณกันสสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ

สองค่ะส่วนอีกห้าร่างที่เหลือคือลงมติไม่รับหลักการเลยค่ะ

พักภูมิใจไทยเนี่ยก็มีลงมติไปในทิศทางเดียวกัน
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
นายศักดิ์สยามชิดชอบนายสุประชัยใจสมุทร
นายสุประชัยโพสุลงมติ
ไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอว์ค่ะ

นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยก็เป็นอีกหนึ่งเสียงในรัฐบาลที่โหวตสวนมติของวิปรัฐบาลในทุกร่างนะคะ
คือนายมงคลกิจเนี่ยโหวตลงมติ
รับหมดเลยนะคะ รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งเจ็ดร่างเลยรับทุกฉบับเลยครับ อ่า

ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอร์

นายนวรัฐพงภัยบูลนายพีรศักดิ์พอจิตนายพิสารมันวพัฒนา
นะคะนี่คือรับร่างไอลอร์
การลงมติของฝ่ายค้านค่ะ
ฝ่ายค้านเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับมติของวิบฝ่ายค้าน
ก็คือลงมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งเจ็ดร่าง
แต่มีแต่นะคะก็คือนางสาวพรพิมลธรรมศาลสสปทุมธานี
นายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศสสกรุงเทพภักดิ์เพื่อไทย
ก็คือไม่โหวตในห้องประชุมแต่ว่าไม่ได้แจ้งลา
ทั้งสองคนเป็นสสที่โหวตสวนกับมติของพรรคตัวเองอยู่หลายครั้งอะนะคะ ครับ
นายประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ก็มีการลงมติรับหลักการทั้งเจ็ดร่าง
แล้วคนนี้เนี่ยมีการชูสามนิ้วตอนที่ขานว่ารับหรือไม่รับด้วยนะคะ
โดยเฉพาะร่างไอหล่อชูสามนิ้วจังหวะนั้น

ใช่ค่ะแบบลงชื่อเลย
รับไม่รับสองรับไม่รับจนถึงฉบับที่เจ็ด
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องก็คือต้องรับฉบับที่

แต่ว่าที่ประชุมรัฐสภาไม่ได้รับนะฮะ
แต่ก็รับเข้าไปสองร่างนะครับวาระหนึ่งนะฮะ
ก็ต้องไปต่อวาระสองสามอะไรกันต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่โหวตกันเรียบร้อยวันนี้นะครับ
นายวิรัตรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลนะครับ
พร้อมด้วยนายอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
สสพรรคพลังประชารัฐนี่ฮะวันนี้ก็มาร่วมกันแถลงขอบคุณ
สมาชิกรัฐสภาทั้งสสสวนะครับที่ร่วมกันโหวตรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ฉบับของพักร่วมฝ่ายค้านกับพักร่วมรัฐบาลนะฮะ
เป็นฉบับที่หนึ่งกับสองนะครับที่เขาลงมติกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าขั้นตอนจากนี้ไปนะครับจะเป็นการพิจารณาในส่วนของคณะกรรมธิการ
โดยจะต้องยึดร่างของพักร่วมรัฐบาลเป็นหลักในการพิจารณา
ส่วนร่างของไอลอที่ตกไปนั้น ถ้ามีข้อดีนะครับ
คณะกรรมธิการก็จะหยิบขึ้นมาพิจารณานะครับ
แต่จะไม่แตะต้องในหมวดที่หนึ่งและสองของรัฐธรรมนูล
รวมถึงสามสิบแปดมาตราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระราชอำนาจอย่างแน่นอน
ใจไทยพรรคประชาธิปัตย์
มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
เพื่อพิจารณาในส่วนของร่างรัฐมนูล

ส่วนร่างอื่นก็อะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์
อะไรที่คิดว่าสามารถที่จะมาปรับ
ไม่ว่าจะเป็นร่างใดก็ตามทีที่ไม่ได้ผ่านการพิจารณา
ผมคิดว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็คงจะนำมาเสนอ

อะไรที่เป็นส่วนดีในส่วนของไอรอ
เราก็จะเอามาพิจารณารวมกันอยู่ในด้านตรงนี้
แต่ในส่วนที่เราย้ำอยู่เสมอตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือ

และก็เกี่ยวกับพระราชอำนาจอีก สามสิบแปด มาตรา ในตรงนี้เราจะไม่ยุ่งครับ ซึ่งก็ไม่ผิดคาด ไปจากที่นายจร อึ้งภากรเป็นผู้ริเริ่มเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอรอนะครับได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับท่านผู้ชมครับที่มาชี้แจงกับที่ประชุมรัฐสภา
ก่อนมีการโหวตนะครับว่าร่างของไอลอจะถูกตีตก เพราะสมาชิกรัฐสภาบางส่วน ไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงของสังคม อันนี้นายจรบอกนะครับ โดยบอกว่า
ประเทศไทยตอนนี้กำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงคนรุ่นใหม่ได้ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
ถ้าสภาส่วนหนึ่งไม่ตื่นตัวกับเรื่องนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ากับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
พร้อมกับแสดงความเห็นต่อการอภิปรายของสมาชิกรัฐสภาว่า
ส่วนตัวพอใจกับการอภิปรายของสอสอ
แต่ไม่พอใจกับการอภิปรายของสว.

แต่มีการใส่ร้ายไอลอว่ารับเงินจากต่างประเทศ

นะครับบอกถึงกรณีร่างฉบับประชาชนของไอลอว์เนี่ยถูกตีตกในที่ประชุมวันนี้นะครับบอกว่าแม้ร่างจะถูกตีตกแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่สามารถเข้าชื่อของประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้จน
ร็จนะครับจนเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภานะครับพร้อมกับย้ำว่าได้ทำหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วในฐานะประชาชน
ส่วนการพิจารณาลงมติถือว่าเป็นไปตามกลไกของรัฐสภาครับท่านผู้ชมครับ
ในกระบวนการวาระที่สองวาระที่สามนะครับ
ก็ ไม่ว่าเขาจะรับร่างที่เราเสนอไปหรือไม่ก็ตามตามข้อบังคับปัจจุบันเนี่ย
ประชาชนก็ไม่มีตัวแทนเข้าไปในชั้นวาระที่สองและวาระที่สามแล้ว
คืออำนาจเรามาที่สุดสุดทางก็คือวันนี้นะครับ
แต่ว่าอย่างไรเสียเนี่ยโดยหลักการที่เห็นด้วยกัน
ทั้งประชาชนที่เข้าชื่อเสนอกันมาและสมาชิกรัฐสภาทุกท่าน
ที่อภิปรายแล้วก็เห็นตรงกันหลักการเหล่านี้มันยังอยู่นะครับ
เราแน่นอนว่าเราจะต้องนำเสนอหลักการนี้
เพื่อผลักดันสู่สังคมสู่ประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง
ในทุกกิจกรรมในทุกช่องทางที่เราสามารถทำได้ต่อไป
อันนี้ทำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมีกระบวนการวันนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าก็ตาม

ก็ตกแล้วฮะวันนี้นะของไอลอร์นะครับ